อยากดูมานานแล้วปันบอกวันนี้จัดให้เลยดีไหม

ดูครั้งสุดท้ายประมาณปีที่แล้วค่ะ ต้นปีที่แล้ว
อะมาดูวันนี้มาถึงนี่แล้วไม่ดูดวงให้หลานก็ให้มันรู้ไป
เหมือนดูดวงลูกให้ลูกหลานนะเพราะว่าจริงแล้วไม่ค่อยอยากดูให้เด็กรุ่นนี้
เพราะว่าการที่เราดูเนี่ยมันเราตกยุคไปแล้ว ตกยุคหมายความว่าไอ้ภาษาวิธีคิดของเราเป็นอีกคนอีกยุคหนึ่ง

ถ้าอย่างนั้นเราจะใช้ภาษายุคของปันปันดีไหม แบบปังโดนอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม เออหรือจะใช้คำว่าเสียงสูงก็ได้ ไม่เอาเสียงสูงลืมไปเถอะเสียงสูงอันนั้นน่ะมันมัน
มันจบไปแล้ว เพื่อที่จะมองสูงมองสูง มองสูง

ลี่ยนเป็นมองสูง มองบน มองบนทำท่ามองบนสิเป็นคนที่ทำท่ามองบนแล้วหน้า มองบนมองบน เออ
ตบมากเลย เอามางั้นมาดูให้หลานหน่อย จากดวงเนี่ยปันปันเกิดห้า
มิถุนายนคศก็สองพันร้อยสี่สิบเวลาเกิดก็ปกปิดเพราะ

เกิดเนี่ยลักษณะอยู่ราศีตุลมาดูองค์ประกอบในความเป็นไปในทางสถิติคนเกิดราศีพฤษภมีโลประจำ ราศีดื้อเลย
ก็คือทอรัสหรือวัว วัว ดื้อมากเชื่อมั่นในตัวเองสูงปันปันเนี่ยเกิดวันพฤหัสบดีขึ้นหนึ่งข้ามเดือนเจ็ดปีฉลูนะ เขาเกิดในวันที่พระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่ร่วมองศากันนะเขาเรียกว่าพระจันทร์มีตำแหน่ง เป็นคน ดื้อมาก
นั้นเด่นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์และราศี
หากเกิดในครอบครัวใดก็ตามทีจะส่งเสริมสง่าราศีให้วงตระกูล
อยู่ในประเทศแว่นแคว้นใดก็เสริมสง่าราศีประเทศแว่นแคว้น
แปลว่าปันเนี่ยต่อให้เธอจะปากจัดว่านู่นเนี่ย
แต่ก็จะมีคนรักมากกว่าคนเกลียด

ใครได้ยินปันปันด่าปันปันว่าแต่ไกลพอมาเห็นหน้าใกล้

น่าบอกเลยเดี๋ยวมันรู้ช่องแล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่

ปันปันลักษณะอยู่ราเขาเกิดพฤศพเนี่ยดื้อก็จริงนะ
ดื้อแปลว่ายึดมั่นเชื่อมั่นถือมั่น
แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้

มันซึมลึกเข้าไปกระแทกในความรู้สึกเลยนะ
นี่คือพ่อฉันนี่คือแม่ฉันนี่คือพี่น้องไม่ใช่คนอื่นใด

คนแบบนี้มีสายใยสูงมากกว่าคนธรรมดา

แต่อันนี้แค่ปากในบางทีเวลาไปก็ได้

ครัวเป็นยังไงบ้าง คือในดวงชะตาเนี้ยเกิดในครอบครัวที่

พันธุเป็นอริหรือพันธุเป็นอริ
คือเรากับครอบครัวนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเหมือนครอบครัวอื่น
แต่มีสายใยลึกที่ผูกไว้นี่คือความหมาย
อะไรโอ้โห คืออะไร จริงคือเหมือนกับครอบครัวหนูอะแม่หนูก็ทำงาน
พ่อก็ทำงานคือบ้านหนูจะไม่เคยมีการแบบกลับมากินข้าวเย็น
เออพร้อมกันไม่มี ไม่มีวันอาทิตย์ก็ไม่มีวันครอบครัวค่ะ
คือหนูเข้าใจว่าคือพ่อแม่คือบ้านหนูเนี่ยรักกัน
แต่คือเหมือนกับไม่ได้เป็นครอบครัวที่อย่างที่หนูบอกไม่ได้มีการวันครอบครัวติดกัน
วันอาทิตย์ต้องอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไปเที่ยวไปทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยไม่มี
ตั้งแต่หนูเด็กเลย คืออยากไปก็ไปอย่างเงี้ยอย่างเช่นปีใหม่ที่ผ่านมาเงี้ย
หนูไปเที่ยวกับเพื่อนไงพ่อแม่หนูไปอีกที่หนึ่งเนี่ยก็ไปก็แยกกัน
แล้วหนูสนิทกับใครมากกว่ากันระหว่างพ่อแม่
สนิททั้งคู่ค่ะแต่สนิทคนละแบบอย่างแม่อย่างเงี้ยก็จะใจดีเรื่องแบบผู้หญิงผู้หญิงไง
เรื่องซื้อของ อยากได้อะไรบอกแม่อยากได้อะไรต้องบอกแม่

ของสวยๆอย่างพ่อก็จะเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องไปไหนมาไหนออกไปไหนมาไหนก็บอกพ่อ

เช่นแบบจะขอไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนเนี่ยบอกพ่อ

เด็กเด็กคือเด็กธรรมดาเลยค่ะผู้หญิงในบ้านเด็กเนี่ยเกลียดกันมาก

กับเถียงกัน สนุกเด็กๆไงแต่โตขึ้นมาก็ไม่มีอะไรแล้วโตขึ้นมาก็แบ่ง
ว่าใครได้ฟังเขาพูดปุ๊บใครไม่รักให้เตะเลยเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้แต่เด็กๆ แล้วตอนนี้รักกันยังรัก
รักกันแล้วค่ะรักกันแล้ว เด็กๆดื้อมากเขาเป็นเด็กนรกเลย เด็กๆเนี่ยทุกคน

เยอะ ใครโฆษณากองไหนเนี่ย
ว่าปันปันไปปุ๊บทุกคน ท่าเดียวกันเลยหนูหนูดื้อ ทำไม
มัยก่อนไม่ฟังใคร เด็กๆนะ อืมอืม
คนบอกว่าเราไม่ฟังใครเราจะทำอะไรก็ทำเด็กเอาแต่ใจ

พี่ไปแคสงานนี่คือปันปันหัวโจกผู้ชายอีกนะคะ

คือรู้เลยว่าเตรียมนิดหน่อยเตรียมปวดหัว มึน มึน

คือเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนจะไปเรื่องอื่นเนี่ย
ต้องเข้าใจในสิ่งที่ปันเป็นเนี่ยนะ
มันน่าจะหลุดโลกนะมันน่าจะไปกลายเป็นความเสียหาย

ปันจะอยู่ในตีกรอบมาสู่จุดของการปรับความสมดุล
บนความกลัวและอายที่ตัวเองจะเป็นคน

เพราะฉะนั้นปันจะย้อนกลับมาหาสู่ตัวเองว่า
อะไรที่ตัวเองขาดหรือไม่มีนะ
ก็พยายามจะเติมให้มันมีจากตัวเองไปยังคนอื่น
สิ่งที่เป็นไปบางทีเป็นการแสดงละครเพื่อปกป้องตัวเอง
บางทีที่ดื้อที่ไม่ยอมที่นู่นนี่นั่นอะ
คือมันเป็นทั้งกลเกมในการเรียกร้องความสนใจ
และกลเกมในการปกป้องตัวเองในการที่จะชนเอาไว้ก่อน
แต่ลึกในจิตใจหวั่นไหวมากและอ่อนไหว
ต้องถามเขา เป็นไหม ก็เหมือนสมัย
ก่อนนี้อย่างคือกับ

บ้านหนูจะไม่มีการแบบรักนะ
สมมติวันเกิดไม่ไม่เคยนะกราบอะไรเงี้ย
ไม่มีนะอาย คือที่บ้านหนูเนี่ยก็จะเขิน

เขินไม่ค่อย กอดกันไหมกอดกันไหม

ความที่ไม่คุ้นชินกับการเรียนรู้อารมณ์ที่เกิดจากรักอันบริสุทธิ์
และอารมณ์ไข้หรืออารมณ์หลากหลายนั้นเป็นอย่างไรเนี่ย

เหมือนพอหนูทำงานมาตั้งแต่เด็กอย่างนี้
เฮ้ยฉันทำงานเองแล้วฉันแบบอยู่ได้แล้ว

อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีพ่อแม่แล้วนะ
ยืนหยัดด้วยตัวเองได้แล้วอะไรอย่างนี้
ก็จะแบบคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งมั่นอะมั่นใจ
แต่พอหลังเราก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่

เรายิ่งรู้สึกว่าเราอยากอยู่กับพ่อแม่ให้นานที่สุด
อยากรักให้มากอยากอยู่ด้วยกันมากขึ้นเรื่อย

ตรงไหมดวงคือดาวพ่อดาวแม่เนี่ย

แปลว่าจิตวิญญาณและวิถีในตัวตนของตัวเองที่มี
แตกต่างจากบีดาและมารดาที่เป็น
แปลว่าพ่อแม่เป็นอย่างไรเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
แปลว่าพ่อแม่ที่มีเราอาจจะมีมากกว่านั้น

ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ว่าใครสูงใครต่ำ

แล้วเดี๋ยวปันก็จะเจอโลกส่วนตัวของตัวเอง

แต่สามารถเชื่อมโยงประสานด้วยบางสิ่งบางอย่างได้

พ่อแม่มรณะแปลว่าในดวงพ่อแม่แพ้ทางคือ
สามารถ คุมเกมสนิทเลย แสดงว่าปันคุมเกมพ่อแม่ พ่อแม่พ่อแม่ยอมแล้วไง พอสมัยก่อนเหมือนเราทำอะไรเขาก็จะไม่ฟังเขาก็จะเราเด็ก แล้วเขาก็ ยอม
จะแบบไม่ค่อยเปิดใจไม่ค่อยรับอะเหมือนก็ฉันเป็นพ่อแม่เธออะฉันเป็นแม่เธอนะทำไม
เธอไม่ฟังฉันแต่เราก็จะรู้สึก

ราไม่เคยเส้นสายนี้มาก่อนคืออยู่ด้านธุรกิจมาตลอดเนี่ยพอมาฝั่งนี้
เขาก็เลยเฮ้ยลองดูไหมก็เป็นโอกาสที่ดี

คนเล็กด้วย บ้านหนูทำธุรกิจอะไรก่อน
พ่อหนูทำแม่หนูทำบริษัทฐานหิน
พ่อหนูทำตู้คอนเทนเนอร์เครื่องจ่ายน้ำมัน
หนูเคยมองแล้วว่าท่านทำงานแล้วหนูเคยอยากทำแบบที่ท่านทำไหม
สมัยก่อนไม่อยากนะแต่ตอนนี้เริ่มอยากละ

คือสมัยก่อนเราก็คิดว่าธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ทำก็ไม่สนุกหรอก
แต่พอยิ่งเรามาอยู่ในจุดนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีมากที่
พ่อแม่เรามีธุรกิจอยู่แล้วแล้วเราคิดว่าถ้าเราสานต่อได้
มันก็จะดีมาก เหมือนปูทางมาให้อยู่แล้วอะ

คือพ่อก็ทำธุรกิจหนึ่งแม่ก็ทำธุรกิจหนึ่ง

คนละ บริษัท เพราะฉะนั้นที่หนูบอกว่าบ้านหนูจะไม่รู้จักคำว่าครอบครัวคืออะไร
กินข้าวพร้อมกันคืออะไรเพราะบริษัทแม่ก็ใหญ่มาก

ทุกคนทำงานแต่คือพยายามที่จะอยู่ด้วยกันค่ะ
คือวันอาทิตย์วันไหนลงมาพ่อก็จะชวนไปกินข้าวก็ไปด้วยกัน
แต่คือเรียกว่าอะไรไม่ใช่บังคับ
ไม่ใช่แบบวันอาทิตย์ต้องมันครอบครัว

พี่สาวก็พี่สาวคนโตก็ จบจุฬาแล้วไป ต่อโทที่อังกฤษคนโตเออ

เขารอให้เขาจบก่อนแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปแน่
สมัยเด็กถ้าไม่ได้ดั่งใจล่ะคุณจะมีแผนวีรกรรมแสบที่จะต้องทำให้พ่อแม่คุณอยู่หมัดเลยเป็นยังไง
พ่อป๊อปซื้ออันเบาให้หน่อย พ่อก็ด่าซื้อทำไมมีอยู่แล้ว
แล้วก็เนี่ยมันก็ถือไปมหาลัยทุกวัน
ล็อกเกอร์ก็ไม่มีแขนก็ปวดเนี่ยก็สร้างจนเขายอม
แต่ตอนนี้ก็คือมีโน้ตบุ๊กสองเครื่องอันหนึ่งใหญ่อันหนึ่งเล็ก

ตั้งแต่รับงานตั้งแต่เด็กเลยนะสี่ขวบ

เด็กก็เหมือน แม่ค่ะ

เหมือนแคสต์งานแล้วก็ได้ไหนก็ไป

แม่ไม่ได้เด็กๆแม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับตลอดพี่เลี้ยง

เลี้ยงทุกคนจะรู้จักป้าแก่

ทุกวันนี้หนู ไป ถ่ายกอง ถ่ายก็ยังต้องไปอยู่ไหม ดู ตั้งแต่ เด็ก

ต้องไปสมัยเป็นดารา ไปส่งที่โรงเรียนเลย
นั่งรถไปส่งที่โรงเรียนด้วย มารับกลับ

เข้าวงการบันเทิงเริ่มจากสี่ขวบโฆษณา

เริ่มเล่นหนังเรื่องแรกอายุหนูเท่าไหร่ สิบสาม นาง นางเล่นหนัง สิบ สามเรื่องอะไรบิ บิอะไรซัมเมอร์นะสิบสามค่ะ ใช่ ลัดดา แลนด์ตอนสิบสาม ลัดดาแลนด์ เล่นเล่น เรื่องอะไรอะ

ลัดดาแล นด์ ลูกพี่หนัง ผีไม่ เป็นเด็กก้าวร้าว

เออ ทางถนัดเราเลย

ทำไมก้าวร้าวกับพ่อแล้วเหมือนจริงจัง
ก็ชีวิตจริงฉันก็ก้าวร้าวอย่างนั้นน่ะ

ตลอดว่า แม่ก็ถ้าเกิดเราผิดเองอะที่เราดัง เออ
อังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ข
เขา ก็แปลว่าอะไร